ที่ว่าคนไทยใจดีแต่ว่าจะใจร้อนทันที
นั่งพวงมาลัยนั่งหลังพวงมาลัย

เพราะว่ามันคงจริงแหละ เออเกิดขึ้นบ่อยมีอีกหนึ่งคลิปมาฝากคุณผู้ชม คลิปบ่อยอะ
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาถูกขับรถปาด

ผมไม่ต่อยพี่ผมไม่ใช้กำลัง

ฉุนจัดนะฮะถูกหนุ่มเสื้อเหลืองปาดหน้า

ก็เลยลงมาเอาเรื่องท้าตีท้าต่อย
ดีนะครับที่รถบรรทุกเขาบีดแร่
ก็คงจะมีการเดินกลับไปแล้วก็อาจจะมีเรื่องกันอีกรอบหนึ่ง

หนุ่มเสื้อส้มก็เดินกลับไปแล้วก็ขี่ไปนะครับ

พี่เขาเก่งค่ะยกย่องคนเก่งกลางดี
ขับรถบนท้องถนนใจร้อนแบบนี้ไม่ดีนะคะ
รถเยอะต่างคนต่างมีธุระกันทั้งนั้นไม่ควรใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา
ขอบคุณที่พี่รถบรรทุกที่มาห้ามเหตุการณ์เอาไว้ได้
พิกัดทางด่วนเส้นที่จะลงที่บริเวณหน้าเมกาบางนา
อันนี้บนทางด่วนนะครับนะฮะเรื่องของเรื่องก็คือว่า
รถของหนุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยเขาเปิดไฟเลี้ยวจะขอเลี้ยวเข้าไป
เปลี่ยนเปลี่ยนเลนนะฮะหน้ารถของพี่คันเสื้อส้ม
เพราะว่ารถข้างหน้ามีรถจอดอยู่แต่พี่เสื้อส้มเข้าใจว่ารถของหนุ่มเสื้อเหลืองเนี่ย
ตัดหน้าเขาเขาก็เลยทำยังไงล่ะปาดกลับเลยฮะ
แล้วก็จอดขวางอยู่แบบนั้นนะฮะแล้วก็ลงมาใส่อารมณ์กับเขานี่แหละ
ตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็ยังท้าต่อยด้วย
เพราะว่าไอ้คนนั่งข้างเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นผู้หญิงนะครับ
หลายคนเห็นคลิปแล้วกระหน่ำตำหนิความอารมณ์ร้อนหัวร้อนของหนุ่มเสื้อส้มกันเป็นแถวเลยครับ
ขณะที่บางคนก็บอกว่าถ้าปาดกันจริงๆเนี่ยถึงจะเปิดไฟเลี้ยวมันกระชั้นชิดมันก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ต้องระวังกันด้วยแต่หลายคนก็ดึงสติชาวเน็ตกลุ่มนั้นบอกว่าอย่าเพิ่งวิจารณ์เพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์ที่มันเกิดก่อนที่เราเห็นในคลิปนี้ก็ได้ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ ค่ะ
คนที่ขับรถที่ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยไปก่อเหตุมาจริงก็ได้
ไม่ทราบเราเห็นแค่คลิปบางช่วงบางตอนแต่ก็เตือนไว้อย่าหัวร้อนดีกว่านะ
อย่าใช้กำลังในการแก้ปัญหาดีที่สุดนะครับ เรื่องมันคุยกันได้นะคะ ค่ะ